กรณีของสาววัยสิบเก้าปีที่ขายของออนไลน์
แล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหานะฮะว่าไปหลอกเหยื่อในการซื้อสินค้าออนไลน์
นั่นก็คือนางสาวพิยดานั่นเอง
ความคืบหน้าในคดีนี้
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่นางสาวพิยดา
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายจับ

และทีนี้ก็ต้องผ่านขั้นตอนในการสอบสวน
หมายจับนางสาวพิยดาฐานช่อโกง
มีอยู่หลายหมายของหลายพื้นที่จริงนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะหลังจากที่นางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีช่อโกงนะครับ
ซึ่งนอกจากกรณีของน้องกล้องเด็กชายวัย๑๔
ที่สั่งซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ได้สินค้า
แล้วทำให้น้องเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก
จนเสียชีวิตแล้วก็มีหลักฐาน
พบว่าเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุของนางสาวพิยดาแล้ว
ตอนนี้ยังมีผู้เสียหายที่ถูกนางสาวพิยดาช่อกง
อีกหลายร้อยคนแล้วก็ศูนย์เงินรวมแล้วหลายสิบล้านบาทนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจอย่างต่อเนื่อง
ส่วนนางสาวพิยดาถูกตำรวจสอบเครียด

จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนางสาวพิยดา
ไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
โดยนางสาวพิยดาก็มีสีหน้าเรียบเฉย
บอกเพียงแต่ว่ายังไม่ขอให้รายละเอียดใดนะฮะ

เธอไม่ค่อยตอบอะไรนะฮะก็ตอบเท่าที่นักข่าวถามนิดเดียวนะฮะ
ก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็นำเข้าห้องเลยฮะไปสอบปากคำนะครับ
โดยหลังจากสอบปากคำเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสร็จนะฮะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวนางสาวพิยดาไปที่สพนาหวาย

เพราะว่าน้องกล้องเป็นคนอำเภอเชียงดาว
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักนะครับ
แล้วก็ทางพ่อแม่ของน้องกล้อง
ก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจสพนาหวายแห่งนี้นะฮะ
จนถึงช่วงเวลาสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
พ่อของนางสาวพิยดาก็คือนายกลยุทธ์ทองคำพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปี
แล้วก็แม่เลี้ยงของนางสาวพิยดาคือนางสาววีรวรรณบุญประกอบ
เดินทางมาให้กำลังใจลูกสาวที่สพนาหวาย
แล้วก็สั่งเข้ากล่องน้ำอัดลมมาให้
โดยตลอดการสอบปากคำนางสาวพิยดาก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนะครับ
ค่อนข้างจะอ่อนเพลียแล้วก็กินข้าวค่อนข้างน้อย
โดยมีบางช่วงที่พ่อแล้วก็แม่เลี้ยงพยายามเอามือลูบหัว
เพื่อให้กำลังใจลูกนะครับ
โดยผู้เป็นพ่อปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
บอกแค่ว่าได้เดินทางมาให้กำลังใจลูกเท่านั้น
เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องลูกสาวเครียดแล้วก็เป็นกังวลมาก
อีกทั้งลูกอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองยังเด็กมาก
แต่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ

กับทนายความของนางสาวพิยดานะฮะ
ทนายก็บอกว่านางสาวพิยดาลูกความให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วครับ
ว่าไม่เคยหลอกลวงหรือว่าช่อกงขายโทรศัพท์มือถือกับใคร
รับแต่เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์จริงทำธุรกิจจริง
เงินทั้งหมดได้จากการทำธุรกิจออนไลน์
แต่ไม่เคยขายโทรศัพท์มือถือรวมถึงกรณีของน้องกล้อง
บอกไม่เคยขายโทรศัพท์มือถือให้กับน้องกล้องด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
แล้วก็ต้องดูว่านางสาวพิยดามีหมายจับ
ในคดีที่เกี่ยวกับการช่อกงของสพหรือว่าสนอื่น

ก็ต้องอายัดตัวกันไว้ก่อนนะครับ
ทีนี้ตำรวจในเบื้องต้นได้แจ้งสามข้อหาไว้ก่อน
ตำรวจสพนาหวายเจ้าของพื้นที่กรณีน้องกล้อง
แจ้ง สาม ข้อหาไว้ก่อนคือ หนึ่ง ฉ้อโกงประชาชน
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ตำรวจแจ้งข้อหาที่สามเพิ่ม
ก็คือข้อหาฟอกเงินโอ้ข้อหาใหญ่นะฮะ
ส่วนทนายความเองบอกว่าตอนนี้จำเป็นที่จะต้องต่อสู้
ว่าคดีให้กับลูกความนะครับว่ากันด้วยพยานหลักฐาน
โดยจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็นางสาวพิยดาให้ข้อมูลกับตำรวจไม่มากนักนะ
เมื่อวานผู้การจังหวัดออกมาเปิดเผย
ว่านางสาวพิยดาขอขออะไรรู้ไหมครับ
ขอไปเตรียมเอกสารหลักฐานในการที่จะมาให้ตำรวจ
แล้วก็ในการที่จะสู้คดีนะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะนางสาวพิยดาถูกคุมตัวไว้ที่สพนาหวายครับ
หลังทนายยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้ว
แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
แล้วก็วันนี้เองตำรวจได้ขอสารในการฝากขังต่อไป
แล้วก็ล่าสุดเมื่อสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพนาหวาย คุมตัวนางสาวพิยดา
ออกจากห้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อมาวีดีโอคอนเฟอร์เนสกับสารจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งหากศาลจังหวัดเชียงใหม่อนุมัติการฝากขัง
ตำรวจก็จะนำตัวนางสาวพิยดาเดินทางไปฝากขัง
ที่ห้องขังใต้ถุนศาลจังหวัดเชียงใหม่ทันทีนะครับ
แล้วก็เช้านี้มีความเคลื่อนไหวในส่วนของพ่อ
แล้วก็แม่เลี้ยงของนางสาวพิยดาด้วยนะครับ
ซึ่งก็เดินทางมาที่สพนาวายอีกรอบหนึ่ง
แต่มาเมื่อเช้านะพ่อกับแม่เลี้ยงของนางสาวพิยดาเนี่ย
โวยวายคุณ โวยวายขอความเป็นธรรม
บอกสื่อมวลชนแบบนี้นะครับบอกว่าหลังช่วงเช้ามืดเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตำรวจสพนาหวายได้นำหมายค้น
เข้าไปเชิญตัวพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงของนางสาวพิยดา
จากห้องพักใกล้กับสถานีตำรวจ
เพื่อให้พ่อและแม่เลี้ยงมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
อันนี้เราไม่ขัดพ่อกับแม่เลี้ยงบอกแบบนี้
แต่สิ่งที่มันติดใจก็คือ
เงินสดกว่าเจ็ดแสนบาท

รวมถึงเอกสารภายในห้องพักทั้งหมด
เพื่อจะนำไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ทีนี้ครับเขาบอกว่าโดนยึดทรัพย์เหล่านี้แล้ว
แล้วจะเอาเงินสดที่ไหนล่ะมาประกันตัวลูกสาว
เงินสดที่เตรียมไว้เตรียมมาเพื่อประกันตัวลูกสาว
แต่ตำรวจยึดไปหมดแบบนี้นะฮะ

ก็ไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครได้
หนทางที่จะยื่นประกันตัวนางสาวพิยดาแล้ว
ครอบครัวมั่นใจว่าลูกสาวไม่ได้เป็นคนโกงผู้เสียหาย
และครอบครัวก็บอกอีกนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็มีโอกาสพูดคุยนะพูดคุยกับลูกสาวบริเวณหน้าห้องขังเนี่ย
ซึ่งลูกสาวบอกว่าตัวเธอไม่ได้เป็นคนทำ
แล้วก็มีการซัดทอดว่าคนโกงผู้เสียหายตัวจริงแล้ว
เป็นฝ่ายครอบครัวแฟนของเธอ อ้าวมันโยงใยไปนู่นอีกนะฮะ
ส่วนทรัพย์สินของนางสาวพิยดาได้มาจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์
ตอนนี้พ่อและแม่เลี้ยงของนางสาวพิยดา
อยากให้ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินของครอบครัวแฟนของลูกสาวด้วย
จำครอบครัวแฟนของนางสาวพิยดาได้ไหมได้ไหม

ก็ตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านแห่งหนึ่ง ใช่

นั่นแหละฮะเป็นบ้านแฟนของนางสาวพิยดานะครับ

ในเมื่อน้องเนี่ยเขาเขาเขาเข้าใจเขาว่า
เมื่อน้องเนี่ย ก็ถูกจับแล้วไง จะเอาอะไรจะไปไล่ยึดยึดอะไรตั้งแต่ คุณเข้าใจไหม
การเชื่อมโยงทางการเงินให้กูเอาหลักฐานไปแสดง

มายึดยึดยึดยึดยึดอย่างนี้ แล้วความเป็น อืมอืม
ทำอยู่ตรงไหน แล้วให้เราไปหาหลักฐานถามว่าเงินกูกูก็ต้องไปหาหลักฐานมาอีกแล้วกูจะประกันตัวลูกกูทันไหม เนี่ยเราอยู่บนดอยเนี่ย ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างทำทำทำ เหมือนพยายามบอกทุกอย่าง
อันนี้ฮะพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงของนางสาวพิยดาบอกว่านู่น
ขอให้ไปตรวจสอบนะครอบครัวแฟนของนางสาวพิยดา
ครอบครัวแฟนลูกสาวด้วยนะฮะแฟนนุ่มเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับแม่แฟนนุ่มของนางสาวพิยดา
ก็คือนางสาวอังคณาเพตระกูลอายุ สี่สิบห้า ปี
แม่แฟนนุ่มของนางสาวพิยดาบอกว่าเอ้า ติดร่างแหได้ยังไง
อยู่มาโบ้ยทางนี้ได้ยังไงรู้สึกโกรธนะฮะ
ที่ต้องโดนร่างแหไปด้วยเพราะบ้านของเธอเนี่ย

เนื่องจากเธอไปยืมเงินนางสาวพิยดามาดาวน์บ้านหลังนี้
แต่เงินที่ยืมมาดาวน์ก็คืนนางสาวพิยดาไปหมดแล้ว
ให้กับลูกชายของเธอด้วยเงินสดนั้นนะฮะ
เธอบอกเธอไม่รู้ไม่รู้ว่านางสาวพิยดาเอาเงินมาจากไหน
ไม่ได้เอกใจหรอกเพราะคิดว่าเขาก็ทำมาค้าขาย
ขายเสื้อผ้าออนไลน์ก็คงได้เงินเยอะมาก

นี่แม่ของแฟนหนุ่มนางสาวพิยดาบอกนะฮะ
และขอยืนยันว่าครอบครัวของเธอเนี่ย
ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ที่นางสาวพิยดากระทำไปนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อนะ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ยืนยันว่าขออายัดตัวนางสาวพิยดามาสอบปากคำเพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้เองมีผู้เสียหายมาร้องเรียนจำนวนมากค่ะ
เชื่อว่าพิยดาไม่ได้ทำคนเดียว
และหลังจากนี้จะเรียกแฟนและพ่อของนางสาวพิยดามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นตอนนี้นางสาวพิยดามีหมายจับคดีร่วมกันช่อกงหลายพื้นที่นะคะ
ก็คือที่ตอนนี้ที่แดงเรื่องมันแดงขึ้นมาก็คือที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
อกจากนี้มีที่ปักเกร็ดนนทบุรีและมีที่จังหวัดราชบุรีด้วย
และยังมีผู้เสียหายอีกหลายพื้นที่กว่าสองร้อยคนค่ะ
คือตอนนี้ผู้เสียหายเริ่มเข้ามาแจ้งความมันมากขึ้นแล้วนะฮะถล่มกันแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูนะครับทั้งเรื่องของเส้นทางการเงินแล้วก็เรื่องของความผิดต่างนะครับ